พาไปที่จังหวัดน่านมีลุงคนหนึ่งอายุตั้งเจ็ดสิบแล้วนะ เมาแอเลยคุณน้ำ แข็งคุณผู้ชม ค่ะ เออ
แอขับรถไม่ไหวหลับแผ่หลากลางถนนเลย
กู้ภัยกับตำรวจต้องไปปลุกหน่อยฮะ โอ้โฮ
ลุง บ้านลุงอยู่ไหน ลุงครับ ลุงลืมตาก่อน ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว

แกแกล้งหลับหรือเปล่า
ใจไม่ดีแล้วอะตอนแรกอะคือ ปลุก ใช่ มีกรนด้วยนะ
ตอนแรกคือปลุกไม่ขยับนะแต่ได้ยินเสียงกลมาอ้อ
ยัง หายใจ เออ โอ้ ลุงหลับหรือซ้อมตาย
หลับสนิทเลยนะ มีกรนโชว์ ค่ะ
นี่แหละฮะตำรวจสภ.น่านกับอาสากู้ภัยครับไปช่วยเหลือ
ลุงวัยเจ็ดสิบคนนี้นอนอยู่ข้างทางใกล้ๆกันมี
มอเตอร์ไซค์ของลุงเขาด้วยเป็นฮอนด้าจอดอยู่
พยายามปลุกแล้วนะแต่ไม่ตื่นครับ แต่เอาจริงนะคุณดอมคะ
ลุงก็ทำถูกแล้วเมาไม่ขับ แต่ผมว่าลุงแกอยากจะขับ
แต่ขับไม่ไหวแล้ว เออแต่ก็ ดีละลงดีละ หรอ แต่ว่าไม่ใช่อะ
หลับไปดีกว่า อ๋อเออ แต่ว่าไม่ใช่หลับอยู่กลางถนนไง
ใช่ อันนี้ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน ปลุกอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ
หลับลึกเหลือเกินพอตื่นขึ้นมาคุณผู้ชมเป็นยังไงรู้ไหม
ลุงโหกเวกโวยวายครับท้าต่อยเจ้าหน้าที่เฉยเลยฮะ
นี่ลุกแล้วลุกแล้วฤทธิ์มาแล้ว อ้าวอ้าว

เออขิงก็หา ชัวร์ดีกว่านะไม่ไม่ขิงก็หาเนี่ยมาเนี่ยหมายเลขเนี่ยชัวร์หาอ๋อตีหาอ๋อ ไม่ไม่เราต้องเลยขิงเล่นก็หาเลยไอ้หมอ ไอ้ นี่สื่อมวลชนพอเนี่ย ไอ้ นี่คือตำรวจไทยเหรอวะ มาช่วยลุง
โถลุงลุกขึ้นยืนเองยังจะไม่ไหวเลยครับ
ท้าชกตำรวจท้าชกกู้ภัยเขา
สุดท้ายเนี่ยลุงคนนี้ครับโดนตำรวจจับกุมข้อหาเมา
สุราประพฤติตนวุ่นวาย แล้วก็หยุดวุ่นวายทันทีเลย
ลุงอยู่รุ่นวายเลยนะแถมถามกลับตำรวจด้วย
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอแล้วก็เดินแบบนอบน้อมนี่
นอบน้อมเลยนะเข้าไปหาร้อยเวรแบบนี้
บอกว่าลุงไม่เป็นอะไรแล้วสักพักลุงไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เนี่ย
ขับออกไปเลยฮะ โอ้โหลุงเบาๆหน่อยนะเพ